สนับสนุนโดยดีนี่ผลิตภัณฑ์
ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่งขจัด

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่

เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยตัดภาพแล้วค่อยใส่ก็ได้ค่ะคุณหนุ่ม

ภาพฉันว่าฉันจะเอาเบาะเอาไว้ตรงหัวหรือไว้ตรง ไม่ต้อง ผมเป็นเป็นห่วงคุณไม่ได้เหรอครับ
คุณไม่ต้องเอาเอาตัวเองให้เราเล่าข่าวนี้ประชาชนอยากจะรู้อีกคลิปอีกมุมหนึ่ง
อุดอาดเนี่ยคุณเคี้ยวอะไรอยู่ครับขนมปังไส้กรอก
พี่หิวนะคะ ไปดูเรื่องแรกวันนี้นะครับคือเมื่อวานนี้นะครับ
ไปก่อเหตุยิงคนตายทั้งหมดเนี่ยสามรายด้วยกันนะครับ
ก็คือจากภาพเหตุการณ์ตอนแรกเลยนะฮะที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ
จะมีคลิปจากภาพกล้องวงจรปิดนะฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือเป็นคลิปแรกที่ออกมานะฮะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับยืนอยู่บนฟุตปาดสองคนนะฮะ
แล้วก็จะมีรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะอ่า

เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะจะเห็นก็จะมีรถอีกคันหนึ่งเนี่ย
ขับเข้ามาเป็นรถกระบะนะครับคุณผู้ชมครับ
จะขับมาด้านหลังอ่ามาแล้วคันนี้นะฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะฮะ
รถคันด้านหน้ารถเก่งนี่ก็ไม่ได้ไปไหนนะ
สุดท้ายแล้วมีผู้ก่อเหตุอีกคนนึงเดินลงจากรถกระบะมา
แล้วก็ ดูนะฮะเดี๋ยวเขาจะเดินตรงมาที่รถเก๋งคันข้างหน้านี้
หลังจากนั้นครับก็คือมีนายรัตนพงศ์นะฮะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินไป
ลักษณะเหมือนจะไปพูดคุยหรือเจรจาอะไรกันบางอย่าง
เนี่ยครับคือเดินมาเหตุการณ์ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
พอทางฝั่งของผู้ก่อเหตุทางฝั่งนู้นเนี่ยนะฮะ
ลงจากรถกระบะมาเดินมาใกล้ใกล้แล้วในมือเนี่ยเหมือนเห็นไหมฮะเหมือนกับจับอะไรสักอย่างหนึ่ง
หลังจากนั้นครับหยิบปืนขึ้นมาแล้วจ่อยิงแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีผู้ก่อเหตุอีกคนนึงเนี่ยใช้ปืนเนี่ยนะครับเป็นน่าจะเป็นปืนอูซี่เนี่ยมาถล่มยิง
นายรัตนพงศ์ล้มอยู่ตรงนั้นนะครับหลังจากนั้นนะฮะรถคันข้างหน้าเปิดประตู
วิ่งหนีออกไปปรากฏว่าเรื่องมันเหมือนจะจบไม่ใช่นะฮะยังมีคนอีกสองคนนั่งอยู่ในรถคันข้าง
มาอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะระดมยิงทั้งสองฝั่งครับเนี่ยแหละฮะ เห็นไหมฮะทั้งขวาทั้งซ้าย โอ้โห
ยการใช้อาวุธปืนอูซี่เนี่ยยิงถล่มเข้าไปในรถแล้วก็รถกระบะคันที่ก่อเหตุตอนแรกจอดอยู่ข้างหลัง
ขับมาข้างหน้าแล้วผู้ก่อเหตุคนแรกลงจากรถกระบะแล้วมาจ่อยิงซ้ำอีก
หลังจากนั้นมีคนตายในรถคันนี้สองคนนะฮะ หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ขึ้นรถคันนี้คือรถเก๋งคันนี้นะครับขับเอาไปทิ้ง
ก็มีคนแจ้งอีกว่าไปเจอรถคันนี้เนี่ยจอดอยู่

จะไม่ไม่ผิดน่าจะชื่อลำเบ็ดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ

ไปดูในรถมีคนตายอีกสองคน
เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเหตุการณ์เดียวกันหมดนะฮะเหตุการณ์ไปเกิดขึ้นที่หน้าธนาคารธกส.
อืมทีนี้ล่าสุดมันมีคลิปอีกมุมหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูฮะ
คลิปนี้ โหดเหมือนกัน นะฮะเป็นอีกมุมภาพหนึ่งนะครับอะมาครับ
อันนี้วนไปไปไปซ้ำอีกนะเนี่ย พอประตูรถเปิดก็เดินกลับใช่
ไปอีกอืม อะไม่มีหรอครับคลิปอีกคลิปอยู่ไหนฮะ อ๋อรอแป๊บหนึ่งฮะ
มือเรากำลังกดช้านิดนึง ไม่ต้องอะพักคือคือยังไงคะเขาฆ่ากัน
เพราะอะไรคะ เออแต่มันมันคนพูดถึงเยอะ เออรายละเอียดไหม
เนี่ยปรากฏว่าไปมีเหตุคือเพิ่งออกจากคุกมานะครับแล้ว
ก็มีคนไปทวงเงินนะครับแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวจะมีการชดใช้กันสุดท้ายแล้วก็ถูกยิงตาย
ตายซะก่อน อ่าซึ่งในรถเนี่ยก็ไปเจอเนี่ยนะฮะก็มีอาวุธปืนลูกซองอยู่ด้วย
แล้วก็มีเรื่องแล้วก็มียาไอซ์อยู่ด้วยอ๋อนะครับแต่อันนี้เป็นคลิปภาพเก่านะฮะ
แต่ล่าสุดก็เปิดตัวคลิปใหม่ออกมาแล้วก็คือเป็นภาพด้านข้างที่จะ
แตกต่างกับคลิปเก่ายังไงฮะ ก็คือจะเห็นเลยว่ายิงแบบชัดเลย ชัดกว่าอันนี้ แต่อันเนี้ยมันจะเห็นภาพโดยรวม แต่อีกคลิปนึงเนี่ยจะเห็น
อันนี้น่าจะเป็นจากกล้องวงจรปิดของทางทกศ เนี่ยนะฮะที่ท่ามีหลำ นะครับที่พัทลุง นะฮะคือกลางเมืองพัทลุงเลยเนี่ยนะฮะ
นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับที่เขาไปเอาภาพกล้องวงจรปิดมา
เนี่ยครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่เป็นอีกอีกภาพอีกมุมหนึ่งแต่ว่าความ
ชัดเจนในมุมของคนร้ายที่มาก่อเหตุเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าที่เขาระดมยิง
เข้าไปในรถนั่นน่ะมันเป็นยังไง คนนี้วิ่งคนนี้รอดใช่ไหมคะ เขาบอกตายไปสองในรถอะสอง แล้วก็คนนี้เปิดประตู
นี่แหละครับไประดมยิงในรถเห็นไหมฮะซึ่งมีคนนั่งอยู่ในรถสองคนนะครับ สรุปสอง
ก็รวมแล้วเป็นสาม สามศพไงก็คือยิงยิงคนแรกตายไปก่อนหลังจากนั้นก็มาก่อเหตุยิงถล่มเข้าไป
อีกสองคนที่ตายอยู่ในรถแต่มี อยู่คนนึงด้านหน้าที่นั่งอยู่ด้านข้างคนขับเนี่ย อืม
เปิดประตูแล้ววิ่งหนีออกไปได้หลังจากนั้นคนร้ายก็ขับรถเก่งคันนี้ไปทิ้งไว้ที่
รู้สึกว่าตีนสะพานลำเบ็ดหรือสักอย่างผมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะอืมอ่า
แล้วก็ตอนประมาณสักตีห้าเนี่ยมีคนแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยไปดู
ก็ไปดูตอนแรกก็เห็นว่ามีคนตายสองคนหลังจากนั้นเลยมาใกล้กล้องวงจรปิด
ถึงได้ไปรู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์เดียวกันทั้งหมดเลย
อืม เพราะเขาเจอทีละครั้งถูกแจ้งทีละครั้งนะ ครับ นั่นก็คือ
รัฐนพงศ์ถูกแจ้งไปก่อนแล้วตอนกลางคืน
แต่ผู้ก่อเหตุก็เห็นหน้าชัดพอสมควรนะพี่หนุ่ม
อ่าตอนนี้เขาเขาน่าจะรู้ตัวแล้วแหละก็กำลังกำลัง ตามตัวอยู่ กำลังตามตัว
ผู้ก่อเหตุเห็นหน้าชัดเลยทั้งแบบว่ากล้องวงจรปิดก็ยังดีอยู่
เพราะว่าคดีนี้กล้องวงจรปิดไม่เสีย
ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่า ผู้ก่อเหตุคือใคร
แต่คุณรัฐนาพงศ์ที่บอกว่าที่เขาบอกมันโหดเยี่ยมเหลือเกินที่ยิงกลางถนนเลย
กลางถนนแล้วก็แบบกลางเมืองเลยดูสิก็ยังมีรถวิ่งอยู่บนท้องถนนนะเมื่อกี้เนี่ย
อืม นี่นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
สำหรับอีกหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะมันอาจจะคนอาจจะเอาจับมาเชื่อมโยงหรือเปล่า
นะฮะเกี่ยวกับพยานปากสำคัญคดีของคุณบอสอยู่วิทยาเนี่ย

เอามากเลยในช่วงเช้าตั้งแต่มีข่าวนี้ออกไปเนี่ยนะครับ
เกี่ยวกับกรณีของนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยาเนี่ย

ทำให้หลุดพ้นจากทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ทางตำรวจก็ไม่มีความเห็นแย้ง

ล่าสุดครับนายจารุชาติมาสทอง
จรุชาติมาสทองเนี่ยเป็นพยานคนสำคัญในคดี

เหตุเกิดจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ที่จังหวัดเชียงใหม่
เรื่องเนี่ยก็คือนางสาวตะวันฉายมาสทองวัยสิบห้าปีเนี่ยบุตรสาวของนายจารุชาติเนี่ย
เดินทางมาติดต่อขอรับศพบิดา

เขาเปิดเผยว่านายจุรุชาติเนี่ยไปทำงานที่ไต้หวัน

จากนั้นเนี่ยเขาก็กลับมาทำงานที่เชียงใหม่อีก

รวมทั้งไม่รู้ว่านายจารุชาติเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับคดีรถชนตำรวจเสียชีวิตของบอสอยู่วิทยาอันนี้

ทางญาติของนายจรุชาติบอกไม่ได้ติดใจเสียเหตุของการเสียชีวิตแต่อย่างใด
เพราะว่าคลิปมันค่อนข้างจะชัดเจนว่าอุบัติเหตุจริงนะครับ
ทางผู้กำกับการสพภูพิงเนี่ยกล่าวว่าตรวจสอบเบื้องต้นในเหตุการณ์ดังกล่า

เป็นการขับรถจักรยานยนต์ตามกันมาแล้วก็เฉียวชนรถล้ม
ผู้เสียชีวิตเนี่ยล้มหัวฟาดขอบถนนนะฮะ
ส่วนคู่กรณีเนี่ยได้รับบาดเจ็บแต่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ก็มีการตรวจแอลกอฮอล์แล้วมีทั้งคู่ครับ
ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนขับตามหลังมาแล้วก็ชนคู่กรณีจนตัวเองเนี่ยเสียหลัก
เป็นคนไปชนเขาด้วยนะแล้วตัวเองเนี่ยเสียหลัก
แล้วก็ชนไหลทางศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตเนี่ย
แนวทางการตรวจสอบจะตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดว่า

แต่เบื้องต้นเขาเอามาดูห้องกล้องวงจรปิด
ซึ่งตอนแรกชาวเน็ตทุกคนก็บอกว่าสงสัยถูกต้องไหมฮะเมื่อเขามาดู
ปิดทุกคนก็โอเคไม่ได้ติดใจอะไรเลยแม้กระทั่งทางญาติเขาเองบอกไม่น่าจะเกี่ยวไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีเพราะว่า โอเคละคนที่ขับคู่กันมาก็เมาถูกต้องไหม แล้วเขาเป็นคน ไปชนก่อนด้วยนะฮะแล้วก็ตัวเองเนี่ยชนปุ๊บตัวเองพลาด นี่ ก็เลย กระเด็นไป นะฮะแล้วก็เนี่ยเข้าใจดูละ อีกคันนึงก็เลยกระเด็นไป ตรงเกาะกลางอืม
แต่ในขณะเดียวกันแนวทางการตรวจสอบเนี่ยจะตรวจสอบกล้องวงจร
ปิดว่าทั้งหมดวันนี้เบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ทุกคนได้เห็นชัดกล้องวงจรปิดไม่เสียถูกต้องไหมครับ
เราก็จะเห็นได้ว่าเป็นอุบัติเหตุร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ

เรื่องต้นเนี่ยนะแต่ก็เป็นเหตุคดีจราจรก็ต้องทำตามปกติว่า
ต้องมีการวัดแอลกอฮอลวัดแอลกอฮอล์กันไป
แต่เบื้องต้นคนก็เลยแบบว่าเฮ้ยจับไปโยงกันหรือเปล่า

หรือวันนี้ทางไทยรัฐตอนข่าวเที่ยงก็พูดว่า

เขาแชร์ออกมาปุ๊บความคิดของชาวเน็ตก็เปลี่ยนไป
ว่ามันเกิดอุบัติเหตุแน่นอนฮะ

เอ้าเราก็ไปที่สพหาดใหญ่กันสักนิดนึงฮะ
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าจะสงสารก็สงสาร
มันมีเหตุการณ์ชิงทรัพย์นักเรียนที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
เทศบาลนครหาดใหญ่

ที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ย
ผู้เสียชีวิตผู้เสียหายขอโทษนะครับ
ผู้เสียหายเป็นนักเรียนชั้นม๕

วจสายตรวจสภ.หาดใหญ่มาถึงพอดีเลย ดวง คนมันจะโดนจับอะ นะไรเดอร์ที่ส่งของของฟู้ดแพนด้าแล้วก็ตำรวจสายตรวจมาช่วงนั้นพอดีเลยนะครับจึงเข้าไปจับตัวพร้อม ปรากฏว่าสิ่งที่เขามีคืออะไรรู้ไหมปืนปลอม โอ้วิ่งอยู่แถวนั้นพอดี อืม
มีปืนปลอมพกอยู่ที่เอวโทรศัพท์มือถือ

อายุของเขาเนี่ยยี่สิบหกปี
ทำงานรับจ้างตั้งเต็นต์ที่แบบว่าเวลามีอะไรก็ไปรับจ้างตั้งเต็นต์อย่าง
อยู่ในตลาดยังหยงนะครับ
จากการสอบถามนักเรียนหญิงเปิดเผยว่า
ก็สังเกตเห็นคนร้ายเนี่ยยืนท่าทางแปลก
ตนจึงให้เพื่อนไปรอที่รถ
ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าลืมโทรศัพท์มือถือไว้

ต่อมาคนร้ายถามเพื่อนว่ามีเงินไหม

แต่เพื่อนบอกว่าไม่มีคนร้ายก็เลยชิงโทรศัพท์มือถือไป
แล้วก็วิ่งเอารถจักรยานที่จอดไว้ริมถนนเนี่ยปั่นหนีไปแล้วมันจะไปทันไหมล่ะ
ใช้จักรยานใช้จักรยานปั่นหนีไปนะฮะ
ตนจึงตะโกนขอความช่วยเหลือผู้คนแถวนั้น
ผ่านเข้ามาพอดีก็ไล่ตามไปแต่คนร้ายชักปืนออกมาขู่
ซึ่งปืนที่เมื่อกี้ตำรวจบอกคือปืนปลอมชักปืนออกมาขู่
ทำให้ผู้คนจากนั้นอุ้ยตกอกตกใจกันใหญ่เลย
ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะถูกจับตัวได้นะครับ
นายรัฐพงศ์ผู้ต้องหาเนี่ยให้การอ้างว่า
สาเหตุที่ต้องชิงทรัพย์เนี่ย
เพราะว่าวันนี้ไม่มีเงินเลี้ยงลูกต้องการเนี่ยเอาเงินไปซื้อแพมเพอร์
แล้วก็นมให้ลูกกิน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตั้งสามข้อหาฮะ ค่ะ
คือหนึ่งรักทรัพย์ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเกิดความหวาดกลัวหรือตกใจโดยขู่เข็ม
แล้วก็พกพาสิ่งเทียมอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนำตัวไปดำเนินคดีต่อไปนี่อายเห็นไหมล่ะ
ปรากฏว่าตัวเองก็บอกว่าที่ตัวเองทำไปก็ไม่ได้อยากทำหรอก
ถ้าสมมุติวันนี้เราดูข่าวเพราะเอิญได้นั่งดูข่าว แอบสงสารเนาะอืม อ่า
ใช่อันนี้อาจจะเป็นคำอ้างของเขาก็ได้ว่าเขาน่าสงสารอะไรอย่างนี้

แล้วก็คือบอกว่าตัวเองแบบไม่มีแพมเพอร์ให้ลูก
ไม่มีนมให้ลูกกินมานานแล้วอะไรอย่างนี้
บางคนเขาก็เป็นอย่างนี้เขาก็จะส่งเข้ามาขอความช่วยเหลือ
แต่ไม่ใช่มาจี้ปล้นเขาไง อืมใช่

ไปดูเรื่องของผู้ป่วยโควิดรายใหม่ประจำวันกันบ้าง
สถานการณ์โลกก็ทำลายสถิติอีกรอบหนึ่งแล้วทีเดียว

เก้า นะคะรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มหกรายด้วยกันค่ะ
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันสามร้อยสี่ ราย หายป่วยแล้ว สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยา

ยอดผู้เสียชีวิตคงที่อยู่ที่ห้าสิบแปดรายค่ะ
สำหรับผู้ป่วยหกรายสำหรับวันนี้
เดินทางกลับมาจากอียิปต์สี่ราย
แล้วก็ซาอุดีอาราเบียสองรายด้วยกันค่ะ
ขณะที่สถานการณ์โควิดสิบเก้าของโลกเลยนะอันนี้
มียอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทะลุ สิบเจ็ด ล้านรายแล้วค่ะ
โดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทำสถิติสูงสุดอยู่

จากที่ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย
ซึ่งประเทศบาซิลสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงนะคะตอนนี้
โดยวันนี้มียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดร้อยหกสิบเก้า
รายค่ะยอดรวมผู้ติดเชื้อสะสมก็อยู่ที่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่น ล้านรายทีเดียวนะคะ
ก็เรียกว่ายอดผู้เสียชีวิตสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ราย
ยอดรวมผู้เสียชีวิตทะลุไปแล้ว เก้าหมื่น รายด้วยกัน
ไปที่อินเดียกันบ้างอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
แล้วก็ยังทำสถิติสูงที่สุดของการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเก้า ราย
ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดสิบเก้าของอาเซียนอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส

เนื่องจากว่ายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ของอินโดนีเซียนั้นสูงถึง สองพันสามร้อยแปด
ราย รวมไปถึงฟิลิปปินส์เองก็มียอดรายใหม่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายเช่นกันค่ะ
คือเป็นพันเลยอะ อืมแต่ของโลกนี่สิบเจ็ดล้าน ณวันนี้ใช่ไหม
รายแล้วนะคะ เยอะมากทีเดียวเรียกว่าทำลายสถิติอีกรอบหนึ่ง
เลยอะ อินเดียก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าส่วนใหญ่คนอยู่กันก็
จะบอกว่าค่อนข้างบอกว่าเบียดเสียดกันสักนิดนึงดังนั้น
เนี่ยเวลาติดเชื้อมันก็ไปเร็วอะเนาะอืม อ้าวแน่นอนช่วงหน้า
ขาประจำมาอีกแล้วเอ๋เอ๋เอ๋เอ๋

อันนี้ไปกับใครคะมีเรื่องกับใครเนี่ย
นี่ไปเย้ยมาริยาเขาอีกแล้ว เอามาริยา
วันดีคืนดีบอกอุ้ยฝากไปถึงม็อบ
ทำไมมันจะตายเหรอสองปีครึ่งเนี่ย

ใหม่จะตายเอ๊เอ๊เอ๊ช่วงหน้าเอ๊

ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะคะหลายคนก็ถามไง
ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมา

งจี้เลือกข่าวนี้เพราะพ่อแม่แม่นางไง

เพราะทุกคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมีขวัญและกำลังใจ
ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับโรคโควิดสิบเก้าไหมนะคะ
หลังจากที่คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติเงินพิเศษเลยค่ะ
ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.
จำนวนห้าร้อยบาทต่อคน
ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกันยายนนะคะ

เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ
ล่าสุดนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ได้เปิดเผยถึงวิธีการจ่ายเงิน
หลายคนอยากรู้ว่าจ่ายยังไงนี่ไง
ก็จะมีการแบ่งจ่ายออกเป็นสองช่วงด้วยกัน
ช่วงแรกตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงมิถุนายนนะคะ
จะจ่ายเนี่ยรวบยอดทีเดียวเลยสี่เดือนจำนวนก็อยู่ที่ สองพัน บาทต่อคน
แล้วก็ช่วงที่สองก็คือเดือนกรกฎาคมจนถึงกันยายน
อันนี้จะจ่ายต่อเดือนนะคะเดือนละห้าร้อยบาท
รวมก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็น สาม เดือนนะคะ
สำหรับโครงการนี้คนที่จะได้รับเงินทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านคน
รวมมูลค่าแล้วกว่า สามพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
อย่างไรก็ตามเหตุผลที่ให้เจ็ดเดือน
เขาบอกว่าเป็นบรรทัศน์เดียวกันกับบุคลากรสาธารณสุขอื่น
ตามหนังสือกระทรวงการคลังค่ะก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์นะคะ
แล้วก็รวมถึงวิธีการปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินแบบนี้อยู่แล้ว
สำหรับบุคลากรทางสาธารณสุขดังนั้นเจ็ดเดือน
เขาบอกว่าจะเร่งจ่ายให้เร็วที่สุดนะคะ

ถูก ก็ได้เป็น อ๋อก็ได้สองพัน

แต่ก็ต้องให้นะคุณแม่เพราะว่าทุกวันนี้ยังทำงานอยู่

ก็ยังต้องตรวจตราแล้วก็ดูแลความใกล้ชิด

อย่างกลับบ้านไปเนี่ยเขาก็ต้องมาถามนะ

มีหน้ากากอนามัยหรือยัง

ก็คือสาวข้องใจนะฮะ
วินิจฉัยว่ามีเนื้องอกแต่พอผ่าแล้วปรากฏว่าไม่เจอนะ ไอ้ย่า

คือโรงพยาบาลก็บอกแล้วบอกว่าแหมมันอาจจะเป็นก้อนไขมัน ที่หน้าท้อง หืม
จริง มันต้อง เห็น จริง อัลตราซาวด์ไปเนี่ยตอนแรกไปดูแล้วเหมือนกับเป็นเนื้องอกปรากฏไม่ใช่นะครับ
คือกลายเป็นเรื่องราวดราม่านะฮะที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ

ว่ามีญาติของคนไข้รายหนึ่งเนี่ยติดใจสาเหตุการผ่าตัดของคุณหมอนะฮะ
ที่โรงพยาบาลวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์คุณผู้ชม
คือเขาวินิจฉัยอาการของหญิงนะฮะ

ก็เลยทำการผ่าตัดนะฮะเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา

ปรากฏไม่พบเนื้องอกนะฮะ
ตามที่ได้มีการวินิจฉัยไปก่อนหน้านี้
ล่าสุดนะฮะวันนี้เลยครับนายแพทย์นรุตนิวัฒน์กาญจนาครับ
ท่านเป็นรองผอการฝ่ายการแพทย์ ขอโทษนะฮะรองผอฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลวิเชียรบุรี
ก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าผู้ป่วยนั้นมีประวัติเนื้องอกมดลูกนะครับ
เคยรักษาที่โรงพยาบาลสิริราชแล้วก็ไม่ได้ไปตรวจตามนัดนะครับคุณผู้ชม
ต่อมาเนี่ยมีอาการจุกแน่นท้องปวดท้องปัสสาวะบ่อยก็เลยไปตรวจรักษา
ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนั่นก็คือโรงพยาบาลศรีเทพนะฮะซึ่งได้
เนื่องจากที่นั่นเนี่ยมีความเรียบพร้อมมากกว่านะฮะแล้ว
มีเครื่องมือการรักษาเนี่ยดูน่าจะดีกว่านะครับ
ก็พบว่ามีเนื้องอกมดลูกเนี่ยนะฮะ
ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ก้อนเนื้องอกเนี่ย

ทำให้เวลาปัสสาวะแล้วเนี่ยมันจะลำบากนะฮะ
ทีมแพทย์ก็เลยได้มีการอัลตราซาวน์ซ้ำนะครับ
ปรากฏว่าก็ไปเห็นเนื้องอกขนาดห้าคูณห้าเซนติเมตรฮะ
จึงให้คำแนะนำนะครับบอกว่าควรต้องรักษาต่อเนื่อง

มีอาการปวดท้องน้อยบ่อยกินยาก็ไม่หาย
แพทย์ก็เลยเลือกทางเลือกให้นะครับบอกว่า
แหมมันควรจะต้องผ่าตัดเอามดลูกแล้วก็รังไข่ออกนะ
คนไข้เองก็ยินยอมที่จะผ่าตัดนะครับ
ต่อมาครับวันที่สิบหกกรกฎาคมได้ทำการผ่าตัด
กลับพบว่ามดลูกเนี่ยนะฮะยังคงขนาดปกติ
คือผ่าไปแล้วแล้วเห็นมดลูกภายในเลย
ซึ่งดูแล้วมันไม่ใช่สาเหตุของการที่จะปวดท้องนะครับ
หมอเนี่ยก็เลยเย็บปิดปากแผลให้
แล้วก็ไม่ได้มีการตัดบนลูกอะไรออกไปนะครับเพราะว่าบอกว่ามันไม่ใช่เนื้องอกแล้วล่ะปิดเลย
ส่วนสาเหตุที่อัลตราซาวน์แล้วไปพบก้อนคล้ายกับเนื้องอก
คือบอกอาจจะเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของเครื่องมือ
และภาพก้อนอันนั้นมันอาจจะเป็นชั้นไขมันที่หน้าท้องของคนไข้มันหนา
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะจนมองคล้ายกับภาพของก้อนเนื้องอก

ซึ่งทางโรงพยาบาลวิเชียรบุรีนะครับเตรียมทำเรื่องเสนอเงินเยียวยาตามมาตรา สี่สิบเอ็ด
เพื่อชดเชยรายได้นะครับให้กับคนไข้รายนี้
พร้อมทั้งนะฮะจะทำการดูแลรักษาให้ตามขั้นตอน
กว่าจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้
โดยหลังจากได้รับฟังคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลและผู้ป่วย

แล้วก็ยอมกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านเรียบร้อย
เพราะเขาต้องมีการ พัก ฟื้นสำหรับการผ่าตัดก็ ถือว่าโดน
ไม่หรอกที่แปลกใจก็คือโอ้โหไปที่โรงพยาบาล
แล้วไปตรวจไปตรวจเนี่ยนะฮะที่ประวัติเดิมเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชตามข่าวนะฮะ
ว่าอย่างนั้นอยู่ที่ศิริราชก็บอกว่า
ไปพบว่ามีเนื้องอกในมดลูกจริง
ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ก้อนเนื้องอกเนี่ยไปกดทับ กระเพาะปัสสาวะ

ก็ไปเจอเนี่ยเนื้องอกห้าคูณห้าเซน
ก็ยังไปเจออีกแต่พอผ่าเข้าไปมันไม่มีอะ
แต่มันตอนเวลาตรวจเจอมันก็ต้องผ่าเปล่าวะ

มันก็ต้องเจ็บตัวถ้าสมมุติมันเจออะ

บาปบุญเนี่ยมันก็จะเป็น ก้อนไขมันในชั้นหน้าท้อง
แต่คนบางคนคนอ้วนก็อัลตราซาวด์ก็ไม่ได้เห็นนี่
ไม่เห็นเป็นไขมันแบบนั้นถูกไหม เออ อ๋อ
อันนี้ขอโทษนะอย่าว่าอย่าด่านะ

เขาบอกมึงคุณทนทำของแล้วไปเจออย่างนี้

แล้วก็ไม่มี โอ้ หรือว่าไอ้ก้อนเนื้อมันสลายไปคุณแม่

เพราะมันตรวจเจอยังไงพี่เป็นพวกเราให้เราตรวจเจอยังไงเราก็ผ่า

โซนมดลูกเขาตัดทิ้งได้อยู่แล้วไงคุณแม่

ให้เป็นคนจนคนรวยเจอเนื้องอกอะ

ก็คือเอาประวัติโรงพยาบาลเก่าไปรักษาโรงพยาบาลใหม่ก็
สิริราชยังไงโอกาสผิดมันน้อยอยู่แล้ว
ไปซาวใหม่ซาวใหม่ก็ เห็นว่ามีห้าคูณห้ายัง เห็นอีกเจออีก

ไม่เจอ อืมแปลกมาก
บอกเป็นไขมัน อาจจะเป็นไขมันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อาจจะเป็นไขมันไขมันมันก็เป็นชั้นไขมัน
ก็เวลาอัลตราซาวน์มันก็เห็นอยู่แล้วบอกว่าหรือจะต้องอ้วนแบบโอ้โห

ไม่ให้ เพราะว่าเขาสองโรงพยาบาลอะแล้ว อันนี้ขอแบบว่าอันนี้

กุ้งไม่รู้มันเนื้อร้ายหรือเนื้อดีถูกต้องป่ะ

พอแกเห็นว่ามันมันไม่มีเนื้องอก

สมมุติถ้าเกิดไปซาวอีกรอบแล้วมันเจอล่ะคุณแม่
ก็ไม่รู้อะก็ต้องทำใจหรือเปล่าวะ เพราะว่าอาผ่าออกมาแล้วมันไม่เจอถ้ามุถ้าสมมติจะรู้ว่าม้วยมูก็ต้องไปดูอีกรอบว่า นั่นสิตอนนี้ต้อง
เวลาอัลตราซาวน์หรือเอ็กซาเรย์อีกมันมีอีกหรือเปล่า

แต่โรงพยาบาลเขาก็รับผิดชอบว่าเขาจะดูให้จนกว่ามันจะโอเคไหม
อันนี้ก็สบายตัวไปแล้วนะครับเอ้า
ทัวร์ลงได้ไหมนางไม่เคยกลัวทัวร์ลงอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี่เบาเท่าก็ส่งมา

เขาถ่ายรูปคุณแล้วก็บอกว่าทุนหัวของบ่าว
อะวันนี้ปรินาไกรคุบฮะ
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเนี่ยนะครับ
สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
หลัง บุ๋มจบไปนางก็ไปอยู่กับมาริยาอีก
ถูกต้องไหมมาริยารู้สึกว่าเหมือนมาริยาเขา

นางเสี้ยมาหลายรอบแล้วนางเสี้ยมาหลายรอบแล้ว
แต่มาริยานางไม่ตอบโต้ด้วยไงนึกออกป่ะนางเป็นเด็กฝรั่ง
ล่าสุดเห็นว่ามาริยาไม่ตอบโต้ด้วย
ก็บอกแล้วอันนี้คนละเบอร์อันนี้ไม่มันจะต้องกับบุ๋มเนี่ยถูกต้อง
อันนั้นคือมวยถูกคู่อันนี้มวยไม่ถูกคู่เอ๋ไปหาคนอื่น
นึกออกป่ะเอ๋อย่าไปนั่นคนเรามามวยมันไม่ถูกคู่เอ๋
มาริยาปั่นให้ตายมันมันก็ไม่ขึ้นนะมาริยาภูลเลิศลาบเนี่ย
ว่าอยู่ดีเมื่อจะบอกว่า
นำกางเกงในที่ไม่ใช้แล้วมาใช้ใหม่
ด้วยการดัดแปลงเป็นที่คาดผม
ซึ่งเป็นแนวคิดที่คนไทยจำนวนมากไม่ทำว่ะ
เขาก็เอากางเกงในแบบว่าแบบอารมณ์ลูกไม้ลายเสือเนี่ยที่ทิ้งไปเขาก็ตัดไอ้ตรงที่มันเป็นแบบที่ตรงที่เราที่เป็นอะที่ตรงเป้าอะทิ้งไป มันก็เหลือขอบขอบใช่ไหมก็ทำ มาเป็นที่คาด ผม เขา ไปดี ไอ วาย ไง คุณแม่ เออ นี่ ไง อ่า อ่าอืมแต่ก็ก็คนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ทำกันจริงๆอะอันนี้อันนี้ ก็ไม่ได้เข้าข้างเอนะ ก็คืออันนี้ไม่ได้เข้าข้างเอนะซึ่งนางก็ พูดถูก อันนี้เออันนี้เอก็ไม่ได้บ้าๆบอๆคืออาจจะนางเป็นฝรั่งนึกออกป่ะแต่มาริยานางเป็นฝรั่งอาจจะชอบ ดี ไอ วง ดี ไอ วาย แต่ก็แสดงว่าเอเอติดตามพฤติกรรมดาราเนาะแทนที่เอจะไปติดตามการประชุมเอติดตาม
ติกรรมดาราว่าดาราคนนี้ทำอะไรคนนั้นทำอะไร
ถ้าสมมุติจะพูดถึงในอีกมุมหนึ่งก็ไม่มีใครเอาเกงในมาทำที่คาดผม
อาจจะไม่ทำหรือไม่หรือไม่ถ้าเป็นตัวใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ต้องอยู่ดู
มันไม่ใช่แบบว่าเอามาทำใหม่แต่อันนี้นางเป็นฝรั่งหรือเปล่า
เพราะว่าบ้านนางก็ฝรั่งจ๋า จริงมันก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นผ้าไง
มันก็เป็นผ้าอย่างหนึ่งมีความยืดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ไง ต่อมาก็ได้โพสต์อีกว่าเยาวชน
รีนาก็โตเมืองนอกเหมือนกันค่ะนั่นนะเรื่องแต่นางโตเมืองนอกนางเรียนเมืองนอกมาตลอดจริงๆเรื่องนี้ฝรั่งรับได้แต่มีหาส่วนคนไทยปกติเราจะไม่เอาของที่สวมใส่ตรงแครม
มาใส่ตรงเฮดนะคะแปลว่าไม่นำของที่ใส่ตรงหอยมาใส่ตรงหัว
นางกล่าวนางกล่าวอย่างนั้น
แต่เขาบอกขำวันละนิดจิต ขำวันละนิดจิตแจ่มใสบายปารีนา ขำหรือเปล่า

แต่นาง เวลาอือใครประชุมทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณแม่
นางคงติดตามว่าดาราคนนี้ทำอะไรโดนนั้นทำอะไร
กัสไม่กี่คนเขาเขาอาจจะไม่ดูทั้งหมดหรอก โฟกัสใครบ้าง บุ๋ม บุ๋มคงไม่โฟแล้วล่ะจบแล้วนะ อาจจะ คุณแม่ไงเขาโฟกัสคุณแม่หนึ่ง ก็บางทีก็มีเห็นเล่นติ๊กตรงติ๊กตอกนะ ไม่ค่อยอะ
คำวันละนิดจิตแจ่มใสปารินาเขากล่าวอย่างนั้นนะฮะ
แต่เราตามพี่อีกคนนึงที่เรียนแบบพี่ปรินานะคะ

ที่เนอะทุกวันนี้เนาะ มีคนไป cover ปรินา เออ อืม นะฮะเออเมื่อกี้เขาบอกว่า
มีเนื้องอกจริงแต่ว่าตอนผ่าหาไม่เจอหรือเปล่า มันเป็นไปได้เหรอ อืมอืม
ไหลไปอย่างนี้เหรอคะ ไม่ไม่รถรถไม่เคยผ่าค่ะผ่ามดลูกอย่างเงี้ยผ่าเนื้องอกในมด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
ตราซาวใหม่สิเจออีกเจออีกกับมูเตลุงไปหาพระไม่ต้องไปหาหมอแล้ว

ไปไปซาวแล้วแล้วไม่มีมีแล้วไปเจออีกรอบป่ะหมอ

ว่าใครทำนายแม่นสุดยังไม่เห็นจะมีใครทีท่าจะแม่นสุดเลย

เขาบอกว่านักท่องเที่ยวพังงะไปเจอปลายักษ์หน้าตาประหลาด
ตายเกยตื้นอยู่ที่ชายหาดออสเตรเลีย

เคสแรมตันแล้วก็ทอมนะฮะ
สองนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียนะครับ
ไปพบปลาตัวหนึ่งนะฮะหน้าตามันแปลกประหลาดแบบนี้คุณผู้ชม
ทำไมลายมันลำตัวเนี่ยยาวสองเมตรนะฮะ
มันตายเกินตื้นอยู่นะฮะเกยตื้นอยู่ที่บริเวณชายหาด
เคนเน็ตริเวอร์ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐวิกตอเรีย
เนี่ยนะฮะสองนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นสัตวแพทย์ด้วยเนี่ย
ก็เปิดเผยบอกว่าพบปลาตัวนี้ขณะเดินเล่นอยู่บนชายหาด
เลยเก็บภาพเอาไว้โอ้โหตัวใหญ่นะ

เขาบอกว่าหน้าตามันประหลาดเหมือนเอเลียน
แล้วก็คิดว่าปลาตัวนี้จะเป็นปลาแสงอาทิตย์
สัตว์ทะเลขนาดใหญ่แล้วก็หายากที่สุดในโลก

ได้มีการกล่าวว่าปลาแสงอาทิตย์เป็นปลาขนาดใหญ่
ประมาณ สามถึงสี่จุดสอง เมตร น้ำหนักเนี่ยประมาณ สองจุดห้า ตันนะฮะ
นับว่าเป็นปลาที่หายากอาศัยอยู่ตามกระแสน้ำทะเลเขตร้อนทั่วโลก
ทั้งบริเวณน่านน้ำแถบเอเชียนี่ก็มี
อย่างออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันเนี่ยนะฮะ
โดยอันตรายที่มันอาจจะทำให้เราถึงตายได้ด้วยนะ
ส่วนใหญ่คือการถูกเรืออ๋อไม่ใช่เว้ย
เขาบอกโดยอันตรายที่ทำให้ถึงตายได้ส่วนใหญ่คือการถูกเรือชน
อ๋อโอเคหมายความว่าปลาตัวนี้ถ้ามันจะตายเนี่ยก็คือถูกเรือชน

บางครั้งมันก็กินขยะพลาสติกเข้าไป
หรือบางทีมันกินแมงกระพุนที่มีพิษร้ายแรงเข้าไป

นะอ้าวได้หมดถ้าสดชื่น

ก่อนที่เราจะเข้ารายการเมื่อกี้ทางไอจีของไทยรัฐเขาได้ลงมานะฮะ
ว่าศิลปินในค่ายเนี่ยพร้อมใจกระลาออกหมดแล้ว

สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรมิสทีนใช้นิดเดียวฟันสะอาด
พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกนะฮะ
อย่างที่บอกอู้คอนเสิร์ตก็แบบว่าโดนเนอะ
คนก็เต๊ไปหมดนางก็ไปเอาอะไรนะเอาเหงื่อไปเช็ดอะไรตรงนั้น

คนก็ด่านางสุดฤทธิ์เลยจากเด็กใส

ตัวเจนี่นั้นไม่ได้ค่อยจะใสอะไอ้ตัวน้องอะใส
ไอ้ตัวน้องเนาะไอ้ลิลลี่อะใส
เจนี่ก็เป็นผู้หญิงแบบว่าเป็นสาวเต็มตัวแล้วล่ะ

กรณีเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไปเล่นคอนเสิร์ตที่กระบี
แล้วก็นครศรีธรรมราชเนี่ยทำกลางแฟนเพลงเนี่ย
กันแน่นเลยเอาจริงตอนแรกก็โดนเรื่องกาดตก
ขนาดนายกต้องมาดูข่าวขนาดแบบว่าตำรวจจะต้องมาดูข่าวกัน
หลายคนก็ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย ใช่แล้วก็ยืนเบียดกันแน่นเลยเนี่ย
ผู้จัดจะออกมาชี้แจงว่าได้ปฏิบัติตามระเบียบแล้ว
เว้นระยะห่างขณะที่ทางตำรวจเนี่ยก็เรียกผู้จัดคอนเสิร์ตผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
พร้อมจ่อแจ้งข้อเก่าหาพรกรฉุกเฉินพรบโรคติดต่อเมื่อเราเล่าไปหมดแล้ว
ล่าสุดที่จริงแล้วต้องยอมรับนางเป็นคนหนึ่งที่มีงานงานโชว์ตัวเยอะนะฮะ
เพจบุษบา แอนด์บิสโตรเนี่ยนะฮะในพื้นที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ออกมาโพสต์ข้อความประกาศขอยกเลิกมินิคอนเสิร์ตเจนนี่ลิลลี่
เนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ย
ไม่สามารถรวมตัวกันเป็นจำนวนมากได้ด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็
เคลื่อนไหวถึงประเด็นดราม่าผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวโดยระบุว่าสำหรับเรื่องดราม่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวหนู
ในตอนนี้หนูต้องขอโทษพี่นักข่าวทุกคนนะคะที่ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ไป
เพราะตอนนี้หนูมีหลายดราม่ามาก
หนูเองก็รับไม่ค่อยทันเหมือนกันแต่หนูจะออกมาชี้แจงแถลงทุกอย่าง
วันที่สี่สิงหาคมที่ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา

ทุกท่านให้ความสนใจในเรื่องดราม่าที่เกิดแล้วใครจะไปล่ะหนู
อยู่ใกล้กันหนูอยู่ใต้ไม่ใช่เหรอ

แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณไปดูที่ไทยรัฐ

มีศิลปินในค่ายหรืออะไรอย่างนี้นะครับ

มันดราม่าลุกลามไปไกลกว่านั้น
นักร้องค่ายได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยประกาศถอนตัวออกหมดเลย

จากกรณีดราม่าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น
ที่มีเจนนี่รัชนกเกรดสุวรรณเนี่ย
เป็นเจ้าของค่ายเพลงเนี่ยได้ถูกออกมาแฉว่า
เรื่องของเรื่องไปแบ่งค่าตัวเขาห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้าง
คือเอาง่ายไม่แบ่งค่าตัวตามที่ตกร้องกับนักร้องชาย
เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอมันจะมีผู้ชายร้องด้วยใช่ไหมล่ะ

แบบเอ้ยทำไมไม่แบ่งค่าตัวแบบว่าตามที่ตกลงกันไว้
ล่าสุดนะฮะเปากิ่งการอีกหนึ่งคน
ได้ออกมาประกาศขอถอนตัวออกจากค่าย
เพลงโดยไม่มีเหตุผลว่าต้องเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัด
นานถึงสี่ปีเนี่ยซึ่งตนเองมองว่ามันนานเกินไป
ตัดสินใจที่จะไม่เซ็นเพราะมีหลายสิ่งที่อยากจะทำอีกทั้ง
ถ้าทำอะไรไปต้องไปผ่านค่ายอีกด้วยเนี่ย
พร้อมกับย้ำว่าการลาออกครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับข่าวดราม่า
ระหว่างเจนนี่กับก้าวเกริกพลนะฮะเพชรรัฐเนี่ย

เป็นราวใหญ่โตขึ้นมานะฮะ อืมนะฮะ

ห้าร้อยนะฉายาใหม่ของน้องก้าว

ห้าร้อย เวลาไปออกรายการเหรอ
ให้คืนก้าวมาได้ห้าร้อยบาท
แล้วก็ครั้งแรกเลยเนี่ยที่มีการให้ก้าวเนี่ยไปร้องเพลงเนี่ย
ก็คือติดต่อก้าวไปเนี่ย

ก้าวก็โอเคถึงได้ยอมที่จะมาร้องด้วย
พอมาตกลงร้องกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย

โอนเงินให้หมื่นนึงบอกนี่เป็นค่าขนม
แล้วค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้เดินทางค่าน้ำมงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
ก้าวมันก็บอกว่าอ๋อนี่มันคงจะเป็นค่า

ก็ตัวก้าวก็บอกว่า
ตัวเองเนี่ยเอาเงินหกพันบาทไปซื้อชุด

สุดท้ายแล้วได้มาหมื่นนึงแต่ต้องจ่ายไปหมื่นสองขาดทุนสองพัน เอาไปถ่าย เอ็ม วี ขาดทุนสองพัน เออแล้วก็ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเลยนะสุดท้ายแล้วก็คือทางฝั่งของเอ่อเอ่อก้าวเนี่ยก็เลยมีการ

บอกว่าเขาเลิกติดต่อไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างนี้
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางพ่อของก้าวเองเนี่ยแกก็เหมือนกับได้คุยกับลิลลี่แกก็พูดกับลิลลี่ประมาณแบบว่าเนี่ยเพลงก็ดังเนอะได้
แบบเนี้ยเออแบบไม่ไม่ไม่

ขอบคุณสักคำก็ไม่มีเลยเหรออะไรอย่างนี้
เขาก็งงเสร็จปุ๊บปรากฏว่าก้าวเนี่ยก็ออกมาไลฟ์
เพราะว่าเป็นเพราะว่าเจนนี่เนี่ยพูดแบบนี้แล้วทำให้พ่อเขาถูก ด่า เขาเสีย
เพราะเจนนี่เนี่ยไปลงไปลงในเฟซบุ๊คตัวเองบอกว่า
พ่อของก้าวเนี่ยโทรไปขอเงินจะเอาเงินสามสิบเปอร์เซ็นต์
น้องบ้างเลยเหรอเออแล้วแม้กระทั่งจะขอบคุณก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาก็เลยด่าเอ่อ
พอเจนนี่ไปลงแบบนี้คนก็ไปด่าพ่อไง
ด่าพ่อของก้าวก้าวก็เลยออกมาพูดว่าทั้งหมดเนี่ยคือทุกอย่างมันคืออะไร
เออ ว่า หนึ่งสองสาม ใช่ถ้า ไม่ไปเสียพ่อเขาไม่ไปวุ่นกับพ่อเขาเขาก็ไม่ท
บอกเขาไม่อยากยุ่งแล้วเขาบอกเขายุคเขาจบไปตั้งแต่ปีนึงแล้วด้วยซ้ำ
เขาไม่เคยได้เงินไม่เคยได้อะไรด้วยซ้ำเออเนี่ย
เอาเป็นเราเราก็โกรธเนอะถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงเราก็โกรธเนอะ
แต่เจนนี่เนี่ยคือไม่รู้นะคือข่าวก็แบบมาตั้งแต่แรกเห็นไหม
เรื่องมีปัญหากับตัวพ่อของน้องเองตอนนั้น
จำได้ใช่ไหม อ่า
นะก็มีข่าวมาเรื่อยกับแฟนกับอะไรยังไงก็มาเรื่อยมาเนี่ยมาก้าวมา
มาล่าสุดนักร้องออกจากค่ายอีก ก็ใช่อะ เนอะ เหมือนนักร้องออกจากค่ายก็ดูเป็นเรื่องเงิน
ก็น่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องอะไรเขาบอกอย่างนี้ คือก็ไม่รู้หรอกว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร
ถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงอะไรอย่างนี้
สิ่งที่เราพูดไปแล้วบางทีคำพูดก็เป็นนายคนนะ

เอาอีกข่าวหนึ่งอันนี้ต้องบอกว่า
เริ่มแบบว่าความรักชัดเจนขึ้นเรื่อยนะคะ
สำหรับน้องแต้วนัทพรกับคุณนายปะไน
ที่มักจะแบบว่าเกี่ยวก้อยไปไหนมาไหน
แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่ร่วมเฟรมมาสักเท่าไหร่

ก็เลยจัดให้ทั้งคู่อยู่ในเฟรมเดียวกัน
ภาพบรรยากาศงานฉลองวันเกิดของคุณแมทพิรณี
แก๊งเฟอร์บี้เข้ามากันเป็นคู่ค่ะ
ซึ่งคุณปนัยเองก็มานะ
แต่ก็แอบดูเขินเล็กน้อยในเฟรมร่วมกันนี่เห็นไหม อยู่
สงการภูผาพี่น้องมาคู่เนาะ

คนที่ใส่แมสคือ ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อน

เป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่ม เออ ใครคู่ใคร

ผิดอะไรวะผมอ่านไม่ออก ไม่รู้แล้วมัน ไหนคะขอดูหน่อย
คุณกำลังจะบอกอะไรเหรอ ไหนคู่หนึ่งอ่า

หนึ่งสอง อ๋อนางมีอีกคนนึงที่อยู่กับมากกี้ป่ะ
อยู่ในกลุ่มเขาอะ มากกี้ ไม่นั่นอีกคนนึง อ๋อนั่นอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมเออ อ๋อนี่ไงคุณแม่หนึ่งสอง
นางก็เล่นละครอยู่ข้างหลังก็ที่อยู่ข้างหลังแต้วอะใช่ไหม อ๋อเขาก็หมายความว่าทำไมคุณนายทำไมไม่อยู่ตรงตรงนี้ใกล้ๆกัน
เพราะว่าเขาอยู่เป็นคู่ไงคุณสงการคุณแมทเนี่ยคุณภูผาคุณมิ้นคุณมิวคุณเซนแล้วก็ทำไมไปอยู่ตรงนู้น
เอาก็หนูก็รู้แหละเขาคงไม่ให้ใกล้กันขนาดนั้นหรอก
ไปดูนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้อ่านข่าวนี้เปิดตำหนักเจ้าพ่อแบม

กับเลขเด็ดงวดหนึ่งสิงหาคมนี้
คือจริงก่อนหน้านี้เนี่ยนะก็มีแฟนคลับของแบมแบมเนี่ยเฮกันลั่นมาหลายครั้งแล้วนะครับ
เพราะว่ามีแฟนคลับเนี่ยนะฮะได้มีการเอาเหมือนกับตัวเลขต่างนานาของแบมเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดเป็นอายุนะฮะหรือแม้กระทั่งตัวเลขผู้ติดตามในสื่อโซเชียลมีเดียมาเสี่ยงโชคกัน อืม
แล้วปรากฏว่าถูกจริงๆนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแบมแบมของขลังเนี่ย
นี่นะแบมแบมนะล่าสุดนะคุณวูดดี้

ดาวนะเนี่ย เราเคยไปอ่านข่าวมาไม่มันเคยไม่พูดกับฉันเดือนหนึ่งสองเดือนนะ เคยไปอ่านข่าวมันไปกัดมันอย่างเงี้ย เพราะพี่
ก็ใช่หมายถึงฉันไงเพราะฉันเจอมันไง
หมายถึงว่าเวลาที่ไปกัดกัดกัดมันอะจริงแล้วมัน

ไงเธอ ก็เขาทักอย่างนี้จริง
เขาทักอย่างนี้จริง
เขาบอกว่าขอขอเลขไปเสี่ยงโชคหน่อยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมปรากฏว่า
แล้วก็มีเลขห้าด้วย อันนี้เราไม่ได้ใบ้อะไรนะเออบอกให้ฟัง
มีเลขห้าเออแล้วก็มีเลขห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็คือ
ถ้าเก้าศูนย์สามแล้วก็เลขห้าเข้านะเดี๋ยวเปิดตำหนักให้ เหรอ แล้ววิ่งไป เฮ้ย
ปิดทองปิดทองที่แขน ไม่เลขมาแรงด้วยมีโอกาสด้วยมีมีเข้ามีเข้าสองตัว
พี่จะไปปิดทองแล้วนะ น้องหนุ่มวะ ขอเป่าทองใส่กระหม่อมน้องหนุ่ม
นะฮะ เอ้าช่วงหน้าข่าวใครไม่เป็นข่าว มีห้าสี
ไปเรียกเขาอย่างนู้นอย่างนี้คุณเรียกคุณหน่อย หนุ่มบางทีหนุ่มดัดจริตอะ

จะต้องตีมันอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เนี่ย
อะกลายเป็นประเด็นดราม่าจนได้

โพสต์คลิปเอาขนมปังเนี่ยไปเซอร์ไพรส์วันเกิดใบเฟิร์น
พัสกรก็คือว่าเกิดเฟิร์นเพิ่งผ่านมาเนี่ยเมื่อวานนี้
แต่งานนี้ใบเฟิร์นเล่นใหญ่ทำหน้าเหมือนโกรธฮะ
แล้วก็แกล้งหยิบขนมปังจากมือแจ็คเนี่ยไปวางที่โต๊ะ
จนถูกชาวเน็ตเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
สาวใบเฟิร์นก็ออกมาชี้แจงเรื่องราวต่างผ่าน

เนี่ยสนิทกันเป็นเพื่อนกันมามากถ้าใครที่เข้าใจก็จะขอบคุณมาก

เห็งงานเยอะเดี๋ยวพาไปทำบุญวันเกิด
ซึ่งในคลิปดังกล่าวแจ็คก็ได้ชี้แจงถึงประเด็นดา

แจ้งถึงประเด็นดราม่าเกี่ยวกับการล้อเล่นระหว่างเพื่อน
พร้อมทั้งขอโทษเพื่อนที่ทำให้หลายคน
ไม่ค่อยสบายใจหลังจากโพสต์คลิปนี้ไป

ต่อไปนี้จะไม่ทำหน้าบึ้งใส่เพื่อนแล้ว
นางมาสาธุในไอจีคุณแม่อยู่นะ

โอเคนะครับพรุ่งนี้เจอกันหกโมงนะครับ ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ